มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับลูกบ้านที่ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง
คือบางทีถ้าลูกบ้านไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง
หนักเข้านิติบุคคลเขาจะมี ข้อกำหนดไว้แบบนี้
เดี๋ยวจะตัดสัญญาณเขาเรียกคีย์การ์ดนะ

ตัดสัญญาณเสร็จไม้กั้นหรือประตูมันไม่เปิด
คุณก็เข้าหมู่บ้านไม่ได้คุณต้องไปจ่ายให้เรียบร้อยซะก่อน
แต่ดูลูกบ้านรายนี้คือไม่ได้จ่ายเงินด้วยนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญจอดขวางเลย
ฉันเข้าไม่ได้คนอื่นก็เข้าไม่ได้

รีนะครับลูกบ้านเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไอคีย์การ์ดถูกล็อกถูกตัดสัญญาณไว้

เขาก็จะมีการเตือนก่อนถ้าคุณไม่จ่าย

หมู่บ้านก็แบบไม่ตัดย่าข้างหน้าบ้านให้

ทีนี้ครับเราก็ติดตามความคืบหน้า

คือทางด้านของประธานกรรมการ
คณะทำงานของหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็คือ
นายกรกิจสินจิรางกูล
พร้อมกับนายทรงศักดิ์บุตรดี
พนักงานรอปภของหมู่บ้าน

คือถูกลูกบ้านแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหามาตรา สามศูนย์เจ็ด ทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ
แล้วก็มาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำให้เดือดร้อนรำคาญนะครับ
โดยนายทรงศักดิ์ซึ่งเป็นพนักงานรอปภ.
ทราบว่าตัวเขาเองถูกแจ้งความดำเนินคดี
เขาก็เลยเข้ามาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับ
ส่วนตัวประธานกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้าน
ก็คือนายกรกิจก็ชี้แจงบอกว่า
หมู่บ้านได้มีการลงมติจากการประชุมของคนในหมู่บ้านนะฮะ
จากการประชุมกับลูกบ้านและคณะกรรมการทุกคน

ในกรณีที่มีลูกบ้านบางหลังไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

กับทั้งเรื่องของการจัดการด้านสาธารณูปโภค

เขาอาจจะไม่ตัดย่าให้คุณไม่เก็บขยะอะไรให้คุณนะฮะ

การยกไม้กั้นเข้าออกหมู่บ้านให้

ส่วนของบ้านลูกบ้านที่ไม่ยอมจ่ายเงินค่าส่วนกลาง
แล้วก็จอดรถขวางทางเข้าออก

เขาก็จะลงมากดปุ่ม
เพื่อจะให้ไม้กั้นมันเปิดขึ้นเอง

ลงมาด่าทอเดินอ้อมไปเรียกแท็กซี่

สำหรับกรณีที่รอปภถูกแจ้งความดำเนินคดี
ตัวของประธานกรรมการนิติหมู่บ้าน

ก็ต้องมาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือ
ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนที่ถึงนี้
ก็จะพาลูกบ้านจำนวนมากมาแจ้งความกลับ
กับคนที่ก่อเหตุด้วยในข้อหาเดียวกัน
ก็คือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ

ในการสัญจรไปมาเข้าออกหมู่บ้าน
เพราะเขาขวางไว้แบบนี้นะฮะ
แล้วก็ส่วนทางด้านของฝั่งคนนี้บ้าง
ฝั่งคนที่ขับรถเบนท์มาแล้วมาจอดขวางเนี่ยนะ
ของลูกบ้านที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
บอกว่าสาเหตุที่เธอไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
จนเป็นเหตุให้รอปภหมู่บ้านไม่เปิดประตูให้นั้น
ทั้งที่เป็นสิทธิ์โดยชอบทำของลูกบ้าน

สาเหตุที่ไม่จ่ายมี สาม ประการคือ หนึ่ง

ไม่เห็นด้วยที่โครงการนำพื้นที่ที่เคยแจ้งว่า

มาสร้างอาคารเพื่อผลประโยชน์ สอง

ป้อมยามประตูทางเข้าใหม่

และสามไม่เห็นด้วยกับการตั้งกรรมการหมู่บ้าน

กรรมการไม่เคยมาพูดทำความเข้าใจ
เพียงแต่ส่งเอกสารผ่านรอปภ.
แล้วก็มายัดมายื่นไว้ที่หน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ
โดยตั้งแต่ซื้อบ้านมาจากโครงการนี้เมื่อปีห้าสอง
เธอก็ได้รับค่ายกเว้นส่วนกลางจากโครงการสามปี
หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเลย

เธอไปจ่ายเองที่สำนักงานเขต
เพราะว่าสำนักงานเขตส่งรถเก็บขยะมาเก็บขยะในหมู่บ้าน

ให้มาเก็บที่บ้านฉันบ้านเลขที่นี้

ส่วนค่าไฟหน้าบ้านค่ารอปภหมู่บ้าน
กรรมการหมู่บ้านเก็บเป็นค่าส่วนกลางนั้น

เพราะไม่เห็นด้วยกับกฎต่างที่ทางกรรมการ
แล้วก็นิติบุคคลหมู่บ้านออกมา
เธอบอกเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาของหมู่บ้าน
หมู่บ้านใครหมู่บ้านมันก็ต้องแก้กันไปแหละ
ผมก็เป็นกรรมการหมู่บ้านคุณก็เป็นกรรมการใช่ไหม
ใช่มันจะมีปัญหาแบบนี้ทุกหมู่บ้านเลยจริงๆคุณผู้ชม
ปัญหาทางใจเนี่ยแก้ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องค่อยไก่เกลี่ยพูดคุยกันนะครับ